เรื่องนี้ที่จะพาไปดูต่อไปก็หวาดภาวะเหมือนกัน
สร้างความหวาดภาวะให้กับผู้หญิงคนนี้ค่ะ
อยู่ในอำเภอเมืองพื้นที่จังหวัดชนบุรี
ก็คือเกิดอาการหวัดภาวะ

ถ่ายเธอในช่องของช่องปรับอากาศ
ขณะที่กำลังปรับทุกข์อยู่ในห้องเช่านะคะ
ก็เลยไปแจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบหวั่นจะเกิดความไม่ปลอดภัยนะคะ
นี่เป็นชุดสายตรวจในพื้นที่ตำรวจภูธรเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
ก็เข้าไปตรวจสอบเหตุคนร้ายค่ะใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายหญิงสาว
ขณะเข้าห้องน้ำในห้องเช่าแห่งหนึ่งนะคะในพื้นที่หมู่สามตำบลห้วยกะปิเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองคุณผู้ชมคะ นางสาวจิราพรแต้รัตนโรจน์อายุ ยี่สิบสอง ปีผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุก็เข้าไปปลดทุกข์ในห้องน้ำ
คือยื่นออกมาจากช่องระบายอากาศที่มันเป็นเนี่ยนะคะช่องแบบนี้คุณผู้ชม
ยื่นออกมาเขาก็คาดว่าน่าจะมีใครเนี่ยมาแอบถ่ายคลิปวิดีโอ
ก็เลยร้องดังร้องตะโกนออกไปเลยค่ะ
แล้วก็รีบวิ่งออกไปจากห้องน้ำเลย
ทีนี้พอออกไปก็พบว่าคนร้ายเนี่ยวิ่งหนีไปแล้ว
เธอก็เลยตกใจไปแจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบหน่อย
เพราะว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ใช่มันดัง อย่างเงี้ย อืม แล้วหนูก็เคยหนูก็ลองแหย่ตรงนั้นมันมองเห็นหมดเลยอะ เพราะมันทำมากี่รอบแล้วก็ไม่รู้อะ แล้วหนูก็แบบหันไปดูชัดเลย อืม ครับ ครับ
มีอะไรจะฝากเตือนถึงพวกผู้หญิงด้วยกันไหมฮะ ฝาก ไม่มี

หนูไม่เคยคิดว่ามันจะเจอแต่มันก็ยังเจออะ ต้องระวังอะ จะมีอะไรจะฝากถึงคนโรคจิตไหมครับ?
เอาไหม มันเป็นโลกคลิปก็มีอะเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มัน มันไม่สมควรอะ อืม
เออโรคจิตจะดูไหมเนี่ยโรคจิตนะเขาฝากถึงคุณเนี่ย
คือคลิปก็มีคือไปดูอย่างอื่นเอาแล้วกันจะมาถ่ายทำไมจะปลดทุกข์
ที่สถานีตำรวจภูธรเสม็ดนะคะลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็ยอมรับว่าหวาดกลัวมากเลย
อยากให้ตำรวจไปจับกลุ่มคนร้ายคนนี้ให้ได้โดยเร็ว
เพราะไม่ทราบว่าทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว
และที่สำคัญก็คือไม่ทราบว่าจะนำคลิปนี้ไปเผยแพร่
หรือว่าไปแชร์ในโลกโซเชียลเนี่ยมากน้อยเพียงใดแล้ว นั่นสิ

ของแบบนี้นะมันไม่เจอกับตัวเนี่ยมันไม่รู้หรอกคุณผู้ชม
แต่พอเจอแล้วใช่ไหมเธอแบบพูดไปเหมือนจะร้องไห้ไปมันตกใจ
อยู่เลยลองหาอะไรไปปิดตรงช่องนั้นนะ
เป็นการป้องกันเบื้องต้นกัน เบื้องต้นกันไปก่อนเนาะ